เล็กบอลสาวทีมชาติไทยนะครับก็บอกไม่กังวลหากว่าต้องเสียเซตให้คู่แข่ง
โดยคู่แข่งยังเป็น สาม ทีมเดิมนะครับทั้งฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเวียดนาม
โดยวิลาวันอภิญญาพงศ์กล่าวว่าการซ้อมที่ผ่านมาพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดจากสนามแรกเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อน

ส่วนเรื่องที่เน้นเป็นพิเศษคือการรับบอล
เพราะปัญหาตอนนี้ผู้เล่นบางคนเพิ่งหายเจ็บกลับมาจึงต้องปรับความเข้าใจจุดที่จะรับบอล
ส่วนเกมการแข่งขันนะครับหากเสียเซตให้ทีมระดับอาเซียนก็จะไม่เก็บมาผิดหวัง
เพราะถ้าเล่นเต็มที่แล้วไม่มีอะไรต้องเสียใจครับ
ความคาดหวังของทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะคาดหวังได้นะคะ
ก็ไม่ได้โทษว่าแฟนคลับที่เขาอยากจะคาดหวังแต่จริงแล้วกิ๊บก็จะคุยกับน้องในทีมตลอดว่า
เราก็ทำของเราให้ดีที่สุดถ้าสุดท้ายแล้วเราต้องเสียเซตเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ถ้าเราทำเต็มที่แล้วแต่ถ้าถึงยังไงที่สุดเนี่ยเราก็ต้องตั้งเป้าไว้ว่าพยายามที่จะเอาชนะให้ได้สามเซต
ก่อนแล้วก็แต่ก็ไม่กดดันตัวเองค่ะ
ขณะที่พรพันธ์เกิดปราดเผยว่าการซ้อมที่ผ่านมาเน้นการตั้งรับส่วนเกมรุกไม่ค่อยเป็นห่วงนะครับ
ซึ่งการเล่นของทีมอาเซียนจะเน้นโครงสร้างมากกว่าไม่ค่อยซับซ้อนเรื่องกลยุทธ์
ส่วนการเสียเซตให้ทีมอาเซียนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะแต่ละทีมคิดว่าการได้เซตจากไทยถือว่าประสบความสำเร็จ
นัดแรกจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับวันพรุ่งนี้ สี่ ตุลาคมครับ